นี่มันบินอะไรเต็มไปหมดเลยของแพงราคาหมูก็ขึ้นผักก็ขึ้นค่าไฟก็ขึ้นค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยต้องหาวิธีการปรับเปลี่ยนหน่อยแล้วกันค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสามารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ค่าใช้จ่ายมันแพงไฟก็แพงทำยังไงล่ะดิฉันทำคาเฟ่ก็ต้องปรับเปลี่ยนค่ะ
เลือกใช้โซล่าเซลล์ค่ะคุณผู้ชมติดมันไปกลางหลังคาเลย
ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์พลังงานสะอาดนี่แหละมาทำให้เกิดไฟฟ้าใช้ค่ะ
แต่ว่าใครที่ติดโซลาเซลแบบดิฉันต้องทำใจหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้แดดไม่ค่อยจะมีค่ะ
ฝนนี่ตกลงมาเทลงมาอาจจะเป็นอุปสรรคกันหน่อยเหตุเพราะว่าอะไรคะ
มีลมกระแสตะวันตกนี้นะคะเป็นลมตะวันตกที่พัดมาเอาความร้อนชื้นมาปกคลุม
ขณะที่ฝั่งทะเลบ้านเราก็หอบเอาความชื้นขึ้นไปมันเลยทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนแปรปรวนของสภาพอากาศ
ภาพันธ์กันหน่อยดีกว่านะคะว่าแต่ละพื้นที่นั้นสภาพอากาศเป็นอย่างไรค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นจะมีพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
และมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ระมัดระวังอันตรายจากฟ้าผ่ากันด้วยนะคะ
ส่วนยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดสามองศาเซลเซียสค่ะภาคกลางภาคตะวันออก
อากาศนั้นจะเย็นในช่วงดึกถึงเช้ามีหมอกในช่วงเช้าด้วย
แห่งนั้นมีฝนและลมพัดแรงค่ะอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ไปกันต่อที่ภาคใต้นะคะจะมีฝนเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่ง
ร้อยละสี่สิบของพื้นที่บางแห่งฝนตกหนักนะคะ
จุดใดฝนตกหนักก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรด้วย
แต่พื้นใดที่พื้นที่ใดที่ไม่มีฝนอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะ
เพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ช่วงดึกถึงเช้าอากาศเย็นและมีลมแรงนะคะอุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสกลางวันแดดดีทีเดียวค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะแปรปรวนในช่วงของท้ายฤดูหนาวนี้กันด้วยนะคะ
เพื่อที่จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะใช้ไฟใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้จำกัดแล้วก็ให้ประหยัดกันด้วยนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะติดโซลาเซลแบบชิสาคาเฟ่บ้างก็ลองดูนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยล่ะค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ